คุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ที่จังหวัดสมุทรปราการกันหน่อยนะคะ

ชาวบ้านเขาเห็นมีคนสองคนค่ะไปขุดดินข้างถนน
ลักษณะคือเหมือนจะฝังอะไรบางอย่าง
ชาวบ้านเขาก็เลยบอกว่าตอนนั้นไม่กล้าไปดู
เพราะมันตีสามก็เลยรอจนเช้าไปขุดมาดูค่ะ
ปรากฏว่าพบศพเด็กทารกถูกฝังดินแบบนี้ค่ะ
ช่วงเช้าของเมื่อวานนี้ตำรวจสภสำรงเหนือ
พร้อมด้วยมูลนิธิปอเต็กตึงนะคะไปตรวจสอบ
หลังจากที่มีชาวบ้านเขาไปแจ้งบอกว่า
พบศพเด็กทารกถูกฝังดินอยู่ที่ริมถนนซอย
ศรีด่านเก้าทับสามหมู่เก้าตำบลสำรงเหนืออำเภอเมืองสมุทรปราการ
ทีนี้จากการสอบถามนางจันสุวรรณอายุสามสิบหกปี
เป็นผู้พักอาศัยในแคมป์คนงานเล่าบอกว่า
สักประมาณตีสามตื่นเข้ามามาเข้าห้องน้ำ
ก็ได้ยินเสียงมีคนกำลังขุดดินอยู่
แต่ก็ไม่กล้าออกไปดูเพราะกลัวจะได้รับอันตราย
จนกระทั่งเวลาผ่านไปหกโมงเช้า
ออกมาดูอีกทีพบว่ามีร่องรอยคนมาขุดดิน
แล้วก็มีทูบปักอยู่ติดกับหลุมขุดดิน
จึงไปเรียกเพื่อนอีกคนมาดูแล้วก็มาขุดดูว่ามันตรงนั้นมันคืออะไร
พบว่าเป็นผ้าขนหนูเปื้อนเลือดมีศพทารกเพศชาย
คาดว่าอายุคันสักประมาณ ห้าถึงหก เดือน
เด็กเริ่มมีอวัยวะเพศออกมาแล้วด้วยนะคะ
ฟังเสียงคนที่ไปพบศพน้องกันหน่อยค่ะ พอเช้ามาประมาณหกโมงกว่าพี่เปิดประตูแล้วพี่ก็พบหลุมเนี่ยจ้ะ พบหลุมแล้วก็มีธูปปักอยู่ดอกนึงทีนี้พี่ก็ไม่กล้าไม่กล้าขุดพี่ก็เลยไปตามคนมาช่วยดูพี่เอะใจว่าทำไมต้องมีธูปปักแบบเขาถ้าเกิดเขาขังไอ้ฝังแมวฝังอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่น่าจะมี
พี่ช็อกค่ะ กินข้าวไม่ได้เลยอะเพิ่งจะฟื้นมาเช้านี้เองเหลืองไปหมดเลยอะพี่ไม่เคยพบอะไรแบบนี้ไงครั้งแรกในชีวิตเลย
อีกคนหนึ่งค่ะเป็นเจ้าของอู่ซ่อมรถ
ก็อยู่ไม่ไกลกับจุดเกิดเหตุ ชื่อว่านายบรรเทาหอมชื่นครับ
ก็บอกลักษณะคล้ายกันบอกว่าสักประมาณตีสาม
ได้ยินเสียงขุดดินดังดังมาก

เห็นว่ามีคนสองคนกำลังนั่งทำอะไรกันสักอย่าง
โดยคนที่กำลังขุดดินเป็นผู้ชาย
ส่วนอีกคนไม่แน่ใจว่าเป็นหญิงหรือชาย

แต่ก็เห็นว่ากำลังยืนใช้โทรศัพท์ส่องไฟฉาย
ว่ามีคนนำศพมาฝังไว้หรือเปล่า
แต่อีกใจหนึ่งก็คิดว่าเอ๊ะมีคนมาตัดไม้หรือเปล่า
เพราะบริเวณนั้นมีต้นไม้ล้มอยู่ด้วย
รอจนกระทั่งถึงช่วงเช้ามาดูก็พบว่ามีศพเด็กทารกถูกฝังอยู่นะคะ

คนมันก็ทำไปได้ไงครับเพราะว่าเราเลี้ยงหมาเรายังรักนะครับ
เห็นแล้วแล้วอวัยวะเขาครบหมดแล้วด้วยครับ

ไม่ทำไมเราถึงคิดว่าเป็นคนในละแวกนี้พี่?
เขาเป็นคนที่อื่นผมว่าเขาใส่ถุงแล้วโยนทิ้งกัน
มันจะง่ายกว่าไหมครับมันจบนะ
ทีนี้พันธุ์ตำรวจเอกจำรัฐจันแดงผู้กำกับสพสำรงเหนือ
ก็สั่งตำรวจชุดสืบสวนลงพื้นที่

หาคนที่ก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมาย
ส่วนศพทารกนะคะตอนนี้ได้มีการนำไปผ่าชนะสูตร
พร้อมกับไปตรวจดีเอนเอที่นิติเวศ
โรงพยาบาลสมุทรปราการเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ครับ